ไทย
ช่วงนี้เราสองคนจะมาพูดคุยถึงชีวิตการเป็นโค้ชฟุตบอล

และกำลังใจของโค้ชซิโก้ครับ

สุดท้ายก็ต้องมาทำอาชีพ
คือตั้งใจจะมาเป็นสตาฟมาเป็นผู้จัดการทีมโค้ชอยู่แล้ว

ตัวมากที่สุดก็คือต้องเป็นโค้ชแต่ถ้าผู้จัดการทีมมันต้องรอ
เวลาอีกไกลทีนี้มันก็เลยคิดว่าเออผันตัวเองมาเป็นโค้ชดีกว่า

เหน่ะ
น่าติดตามแล้วก็ทำให้ใจเราเต้น
เวลาที่เขาลงแข่งอยากจะลงไปเชียร์ใกล้ๆแต่
เขาไม่ให้เข้าไปหรอกค่ะ ครับผมก็
ชื่นชอบพี่เขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับผม
แล้วก็ผมต้องคือ รู้สึก ดีใจมากครับผมแล้วก็
คอยเป็นกำลังใจทีมชาติไทยตลอดนะครับ
แล้วก็ที่พี่ซิโก้พามาได้จนถึงขนาดนี้นะครับ
ทีมชุดไทยก็มาไกลมากแล้วแล้วก็อยากให้ไปไกลเรื่อยครับผม
ก็ถือว่าเป็นโค้ชคนหนึ่งที่เรียกว่าพาทีมชาติไทยได้ให้เป็นความภูมิใจของคนไทยได้ครับ
คือต้องบอกว่าเรารู้สึกมันรู้สึกมีความภูมิใจไปด้วย
เพราะว่าเหมือนเราเราเกิดทันยุคที่เขาได้เป็นนักกีฬาแข่งแล้ววันนี้เขามา
ทำให้ทีมไทยเนี่ยไปได้ไกลมากๆจริงๆนะครับผมก็รู้สึกภาคภูมิใจครับผม
สำหรับพี่โก้นะครับทุกคนคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า
ชื่อนี้นะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศตอนนี้ต้องบอกว่าทั่วโลกแล้วด้วยครับ
เพราะว่านอกจากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติที่มีผลงานที่ดีแล้วนะครับ
เมื่อตัวเองมาเป็นโค้ชก็สามารถรวมจิตใจของเด็กรุ่นใหม่นะครับ
ให้เล่นกันอย่างเป็นทีมแล้วก็เล่นออกมาได้ดีแสดงผลงานออกมาได้ดี
ที่สำคัญครับนักเตะทุกคนมารยาทดีมากด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณพี่โก้ที่สามารถทำให้น้องๆนะครับรวมใจกันได้แบบนี้นะครับ
ถ้าพูดถึงพี่ซิโก้ผมว่าเขาเป็นศาสดาจารย์ของวงการฟุตบอลไทยนะฮะ
ที่จะมาแบบว่าปลุกปลุกนะฮะใครที่รักวงการฟุตบอลไทยเนี่ย
เขาคือเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศที่อยากจะให้บอลไทยเนี่ยพัฒนามาแบบนี้
เหมือนกับแม่พี่โก้ทำได้ดั่งใจทำได้ดั่งใจคนไทยที่สามารถทำให้ทีมฟุตบอลไทยของเราได้แชมป์
แล้วก็สามารถทำให้วงการฟุตบอลเนี่ยพัฒนาขึ้นนะ
และที่สำคัญคือผมว่าพี่โก้เขาเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็เอาอะไรเขาทำอะไรเขาทำจริง
แล้วก็เอาตัวเนี่ยลงไปทำจริง ๆ แล้วก็ทุกลมหายใจหรือว่าสิ่งที่เขาทำในตอนนั้นที่เขารับมอบหมายมา
ผมว่าเขาทำด้วยใจแบบเต็มร้อยและที่สำคัญมากกว่าเกินเกินร้อยด้วยถ้าพี่เชารู้สึกนะครับ
ยังไงแล้วอยากให้พี่ซิโก้อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งยอมแพ้สู้ต่อไป
มาทั้งที นี่ เนาะบรรยากาศ อย่างนี้ไม่มีนะพี่แท่งเนาะ ส่วนใหญ่แล้ว เอออยู่บ้านชงเอง เออได้ได้ได้ได้ ได้ฮะ ขอบคุณมากครับไม่มีฮะ อยู่บ้านชงเองครับ ครับผม อยู่บ้านต้องปั่นจักรยานนะครับไปหาปากซอยทานเอง นี่ขอบคุณครับผม ตามสบาย
ทำกับข้าวบ้างไหมอยู่บ้านเนี่ย เอ่อ

ชีวิตนักบอลต้องเขาเรียกว่าต้องทำอาหาร
เต็กทำอะไรพวกนี้ อาหารญี่ปุ่น อาหารฝรั่งอาหารญี่ปุ่น อ๋อ มีแต่เราคนเดียว
กินลาบทอด เอาคุยถึงเรื่องฟุตบอลต่อตอนนี้ เรื่องอาชีพของนักฟุตบอล ใช่ ครับ ครับ ครับ
หน้าสโมสรใดสโมสรหนึ่งแน่นอน

ใช่ไส้แห้งเพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นผู้ชาย

ก็ใช้เวลาพิสูจน์มา ยี่สิบ กว่าปี

เป็นคนที่อยู่ในช่วงลอยต่อของฟุตบอลไทย

ตั้งแต่เบี้ยเลี้ยงห้าสิบบาทร้อยบาทใช่ไหม

ว่าเป็นหนึ่งอาชีพทางเลือก

ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือนักกีฬาเอง

ถ้าเรารักอะไรสักอย่างเนี่ย

ก็คืออยู่กับฟุตบอลมา ยี่สิบ กว่าปี

เราก็วันนี้เราได้ ส่งผล

ถ้าเราจะปั้นใครสักคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ย

ต้องดีกว่าเรา

เป้าหมายจริงเนี่ย

หนึ่งต้องเป็นเบอร์หนึ่งเจ้า

เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้หนึ่งต้องได้แชมป์ซีเกมสองต้อง

ในตอนที่เข้ามาเป็นโค้ดหนึ่ง
ต้องเข้าบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมเอเชียก่อน
เข้าแล้วในอนาคตเนี่ยอยากจะเป็น top six หรือ top five
เมื่อไหร่ที่เราเข้าไปตรงนั้นปุ๊บโอกาสที่จะไปบอลโลกมี
มาทางซ้ายเปิดเข้ากลางมาให้มงคลทศกัยเข้าบอลตีเสมอแล้วครับสองประตูต่อสอง ฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันมันมันไม่ไกล แต่เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลา

มันต้องไปเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนก่อน

บอลโลกมันมีเยาวชน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก

วันนี้เราจะไปบอลโลกชุดใหญ่เลยเหรอ สิบเจ็ด อ่า

ใช่ถ้า สองพันสิบแปด เราไปได้เนี่ย

ขึ้นมาซัดเข้าไปแล้วครับแม่ทีมชาติไทยโดนอิรักขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ฉะนั้นไม่ต้องเสียใจ

แต่คน

นิดเดียว นะครับ

เครียดไหม

แต่เราต้องมีวิธีการกำจัดความเครียด

ว่าหนึ่งลูกบอลมีหัวใจไหม

คือลูกบอลมันไม่ได้มีหัวใจนะ

อยากให้บอลที่ไม่มีหัวใจมาคอนโทนเรา
สองก็คือฟุตบอลเนี่ยนะครับเล่นเป็นทีม

ผมไม่สามารถขาดคนใดคนหนึ่งในทีมได้
ฉะนั้นถ้าเราจะชนะเราต้องชนะไปด้วยกัน

เมื่อผมเลือกคุณมาติดทีมชาติคุณต้องมีความภูมิใจ
แล้วถ้าคุณลงไปสกอร์บอร์ดคือไทยแลนด์ไม่ใช่ทีมของคุณ

เขาไม่ต้องการคุณมาเดินทอดน่อง

คุณต้องทำหน้าที่ให้สมกับที่เขายอมมาเชียร์ มาดูคุณ
ถ้าทุกคนวิ่งสู้ฟัดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย

วันนี้คุณมาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศแล้ว
เนี่ยนะคุณมีความภูมิใจวันนี้เนี่ย

ส่วนใหญ่แล้วก็เวลาชนะก็ทุกคนเข้ามาหมดนะ
แต่เวลาแพ้ก็สงสัยต้องเจ็บตัวเงียบอยู่บ้าน

บางครั้งแพ้มาก็แฟนบอลก็ยังพอที่จะรับได้ไม่ด่ามาก
แต่ทุกครั้งที่ที่ผิดหวังท้อแท้ส่วนใหญ่แล้วก็ครอบครัวนะครับก็
ลูกสาวสามคนแล้วก็ภรรยาเนี่ยก็เข้าใจแล้วก็พยายามให้กำลังใจ
เรียกว่าภรรยาและลูกๆทั้งสามคนของโค้ชซิโก้นี่แหละครับ

ที่ทำให้โค้ชซิโก้ยังคงยืนหยัดในการทำทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ให้ไปถึงจุดสูงสุดตามความหวังของแฟนบอลชาวไทยให้ได้
ไม่ว่าเขาจะเหน็ดเหนื่อย หรือโดนเสียงวิจารณ์แค่ไหน
ครอบครัวของโค้ชซิโก้ก็จะคอยยืนเคียงข้างเขาเสมอ